กลับมาในช่วงนี้มาดูภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะนะคะ
ต้องบอกว่ามีดราม่าตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องกันเลยทีเดียว
จำได้ไหมคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยหาพระเอกไม่ได้
นัดคิวใครต่อคิวใครเนี่ยก็ไม่มีใครยอมมาเล่นสักทีนึง

เลยกลายเป็นประเด็นว่าเออไม่มีใครอยากจะเล่นคู่กับลำไย
ใช่แล้วก็มีเรื่องของผู้กำกับที่ไม่ยอมแบบว่าถ่ายทำให้ก็มีการเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวกันไป
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมค่ะเขาเดินทางถ่ายทำมาถึงฉากสุดท้ายของเรื่องแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งเป็นฉากที่นางเอกของเรื่องรับบทโดยลำไยหายทองคำ
ประสบความสำเร็จโด่งดังจนมีชื่อเสียง
แล้วก็ได้เดินทางมาโชว์พลังเสียงบนเวทีที่กรุงเทพเป็นครั้งแรก
ซึ่งลำไยเองบอกว่าฉากนี้ไม่ได้กดดันเลยชิลมาก
เพราะว่าเป็นซีนที่ใกล้ชีวิตจริงของตัวเองค่ะ
ทางด้านผู้ลงทุนสร้างประจักรชัยหายทองคำก็บอกว่า
แม้ก่อนหน้านี้จะเจออุปสรรคในการถ่ายทำต่างมากมาย
แต่ตัวเองและทีมงานทุกคนรวมไปถึงลำไยหายทองคำก็ไม่เคยท้อ
ฝ่าฟันแก้ปัญหาทุกอย่างจนสำเร็จ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสหมงคลฟิล์ม
ส่งทีมงานมืออาชีพมาช่วยเสริมทัพในการถ่ายทำ

ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีคิวเข้าฉายเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้แล้วนะจ๊ะ
กดดันพอสมควรว่าหนังเราจะไปถึงจุดไหนนะครับ
ก็อยากจะให้มันจบแล้วก็ให้มันได้มาตรฐานที่สุด
ก็ยอมรับว่าเหนื่อยแล้วก็บานปลายเยอะ

ก็ทั้งกำลังเงินกำลังสมองแล้วก็ทีมงานพวกก็ ทันเวลาครับ

ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะคะที่เพลงของเราเนี่ยได้ ก้าวสู่ภาพยนตร์
เป็นเป็นเป็นหนังใหญ่นะคะ ก็ดีใจค่ะ คนดูที่ได้ดูมีความสุข แล้วก็จะมี

อันนี้ที่เราต้องการ ฝากพี่น้องนะคะ ติดตามผลงานนะคะของพวกเฮานะคะชาว ขาเลาะนะคะค่ะ อยากจะบอกว่าบ่แม่นมีแค่เฮาสองคน
มีศิลปินอีกหลายแล้วก็มีเน็ตไอดอลอีกเพียบเลยนะคะ
รับรองว่ามวลมั่นห้าแน่นอนนะคะ